หายแต่ไม่ต้องห่วงไม่ใช่เรื่องผี
เพราะว่าเจอตัวนอนอยู่คาเล้าเลยนะคะ

งูหลามเลื้อยเข้าไปกินไก่

แล้วตัวมันใหญ่มากด้วยเอาไปดูกันหน่อย

นิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถาน

ต้องเข้าไปจับงูหลามที่กินพ่อแม่พันธุไก่ชนในเล้าอะค่ะ
คือกินอิ่มจัดมันหนีไม่หนีไปไหนไม่ไหวแล้วจ้า
คือปกติงูเนี่ยเวลามันกินอาหารเสร็จเนี่ย

ต้องรอจนย่อยมันถึงจะไปได้แล้วคุณดูท้องสิเห็นไหมล่ะ

หนีไปไหนไม่ได้เลยเขาบอกว่าเป็นงูหลามขนาดใหญ่มาก
ยาวสี่เมตร
หนักกว่าสี่สิบกิโลกรัม

อันนี้คือมันขย่อนออกมานะ

คืองูเนี่ยนะคะปกติแล้วเวลามันกินอาหารเนี่ย

มันต้องรีบขย่อนอาหารในท้องออกมา
เพื่อที่จะได้เคลื่อนไหวได้และจะได้เลื้อยหนีได้ เออเออ

แล้วสงสารลูกไก่กำพลาพ่อแม่ไปแล้ว
โอ้ อะ อืม

เดินเดินอยู่ได้ยินเสียงหมาเห่าไม่หยุดเลย
ก็เลยเดินไปดูที่เล้าไก่ก็เห็นเจ้าหลามตัวเนี้ยค่ะ
กำลังรีบเลื้อยหนี

นี่งูเหลือมนี่งูเหลือม
เห็นเจ้าเหลือมเนี่ยกำลังเลื้อยหนีไปเล้าข้าง

พอดีเลยก็เรียกกู้ภัยมาจับเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้หมาแถวบ้านอะ
เป็นหมาแม่ลูกอ่อนเพิ่งตกลูกหลายตัว

มือบไปแล้ว ขย้อนไปเรียบร้อย แล้วก็เนี่ย
ต่อไปก็คือพ่อแม่พันธุไก่ชนของ

สุดท้ายก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาจับนะ